ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันครบรอบ
หนึ่งปีแห่งการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ
หลายหน่วยงานนะคะก็ได้มีการจัดพิธีการเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
ได้จัดพิธีแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
นำโดยหัวเรือใหญ่ไพบูลย์ดำรงชัยธรรม พร้อมด้วยนักร้องนักแสดงชื่อดัง เบิร์ดธงชัย ตู่นันทิดา คริสติน่าอากีล่า นัทมีเรีย มอสปฏิภาณ และอีกมากมายค่ะ
โดยมีการกล่าวคำถวายความจงรักภักดีและร่วมกันยืนตั้งจิตสงบนิ่ง น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
นอกจากนั้นยังได้ร่วมกันประดับดอกดาวเรืองบริเวณรอบอาคารอีกด้วยค่ะ
ซึ่งเบิร์ดทงชัยก็ได้เปิดเผยว่าในวันนี้เป็นวันที่เขาได้เสียใจที่สุด
แต่เป็นวันที่เขาจะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
อย่างที่ได้สัญญากับพระองค์ท่านไว้
พระองค์ท่านไม่ได้หนีพระองค์ท่านไม่ได้ไปไหน
แต่อยู่ในใจของพวกเราตลอดไปค่ะ